มาดูเหนือตอนล่างกลางตอนบนอย่างสุโขทัยคุณผู้ชมระดับ น้ำแม่น้ำยมตอนนี้ อ่า
สูงขึ้นเรื่อยแล้วทะลักท่วมบ้านเรือนผู้คนและที่น่าห่วงที่สุดคือ
อำเภอเมืองนี่แหละคุณผู้ชมฮะ เมื่อสองวันก่อนครับ ครับ
ระดับน้ำในแม่น้ำยมเนี่ยมันเอ่อล้นถนนเรียบแม่น้ำครับ
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยเป็นระยะทางสัก
ครึ่งกิโลห้าร้อยเมตร น้ำก็ท่วมหมู่บ้านริมน้ำยมครับ
ผู้คนออกไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ เมื่อวานนี้ระดับน้ำยังไม่พ้นวิกฤตนะ
ยังคงเอ่อล้นท่วมหลายพื้นที่ในอำเภอเมืองครับโดยเฉพาะหมู่ที่หนึ่งนี่แหละฮะ
ชาวบ้านที่เขาโดนน้ำท่วมเขาทำยังไงล่ะต้องอาศัยเรือท้องแบนเอาครับ
ครับ อาศัยเรือท้องแบนของเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ยังดีนะยังมีการให้ความช่วยเหลือด้านอาหารและน้ำดื่มอยู่บ้างครับ
นี่ต้องไปอยู่ชั้นสองกัน ส่วนความช่วยเหลือจากทางวัด
เออก็ยังมีนะคุณผู้ชมเมื่อวานตอนเย็นๆครับ
สักหกโมงเย็นเนี่ยพระครูประหลัดวิมลสิทธิวัฒน์ครับ
หรือหลวงพี่นาคท่านเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลอำเภอเมืองสุโขทัย ท่านมาพร้อมกับรองผู้ว่าสุโขทัยครับท่านสุชาติทีขสุข
รักษาราชการแทนผู้ว่าลงพื้นที่เลยนี่ไปมอบสิ่งของยังชีพครับ
แล้วน้ำเนี่ยทะลักท่วมบ้านเรือนผู้คนจนเดือดร้อนในพื้นที่หมู่หนึ่ง

เพราะว่าดูจากระดับน้ำตรงพื้นนะคุณผู้ชมน้ำไหลเชี่ยวแรงเลย
ถ้าไม่ออกมาในอันตรายฮะนี่เด็กก็ต้องคอยให้ผู้ใหญ่เนี่ยจับแขนเอาไว้
มีการแจกถุงยังชีพจากโครงการสังคานุเคราะห์คลายทุกข์ครับ
ของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ก็มอบให้กับชาวบ้านเป็นการช่วยเหลือญาติโยมในยามเดือดร้อน
จำได้ใช่ไหมตอนวิกฤตโควิดอะ ที่เขาบอกว่าในยามปกติเมื่อญาติโยมไม่ทิ้งวัด อ่า
ยามวิกฤตวัดก็ไม่ทิ้งญาติโยมเหมือนกันนี่แหละฮะตอนน้ำท่วมก็เป็นเหมือนกันนะ
โอ้พระก็ต้องจับเชือกมาแบบนี้ ภาพรวมระดับน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านอำเภอเมืองสุโขทัย
ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องครับคุณผู้ชมต้องจับตาและเฝ้าระวังในพื้นที่
เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเลวร้ายลงไปได้อีก
เมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมไปเช็คที่ประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์
คือกำหนด เกณฑ์กำหนดของเขาเนี่ยห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่เมื่อวานระบายน้ำในระดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ริงฮะ นี่คือตัวเมืองสุโขทัยทำให้ผมเป็นห่วงไปถึงในเขตเทศบาล
ซึ่งทุกทีไอ้คุ้งน้ำโค้งกลางเมืองสุโขทัย
ครับ แล้วน้ำมันจะแอบไปใต้เทศบาลแล้วไปผุดขึ้น
นะครับจำภาพพวกนี้ได้ใช่ไหม นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
เป็นห่วงต่อไปเลยคนสุโขทัยเป็นยังไงคุยกับเราหน่อยนะครับ
ห้องข่าวหัวเขียวส่วนที่โคราชชุมพวง ชุมพวงน้ำท่วมหนักนะครับ
โอ้ยนี่สภ โรงพักเหรอ อ่าอ่า ให้ให้ทายว่าเขาทำอะไรกัน
เรือมาที่โรงพักเหรอ อ่า มาแจ้งความหรือมาอะไร
ความทุกข์มันไม่หยุดแม้ว่าน้ำจะท่วม
คนก็ต้องมาติดต่อราชการประสานราชการแล้วต้องมาแจ้งความ เนี่ย
ตำรวจก็เลยต้องเอาเรือท้องแบนมาลากรับส่งชาวบ้านสพชุมพวง
ใช่ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้ยังมีสถานที่ราชการอีกหลายแห่งนะ
ไม่ว่าจะเป็นที่ว่าการอำเภอชุมพวงเทศบาลตะบนชุมพวง
บ้านพักข้าราชการตลาดสดระดับน้ำท่วมสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ลุยน้ำกันเข้ามานี่สนามฟุตบอลใช่ไหมน่ะโอ้โหจะครึ่งโกอยู่แล้วนะ
นึกว่าสระน้ำครับคุณผู้ชมครับพื้นที่อำเภอชุมพวงปีนี้
ถือว่าน้ำท่วมหนักสุดในรอบสิบสองปีเมื่อก่อนไอ้คำนี้
เรานานจะได้ยินทีนะน้ำท่วมที่สุดในรอบเท่านั้น
น้ำท่วมที่สุดในรอบเท่านี้ ช่วงนี้ได้ยินบ่อยนี่แหละ ค่ะ ได้ยินบ่อยเลย
เออนี่แหละครับคือคุณผู้ชมฮะน้ำมาจากสองสาย
คือมาจากลำลำน้ำมาด อำเภอลำปลายมาตรจังหวัดบุรีรำ
ไหลลงมาสมทบกับลำน้ำมูลที่อำเภอพิมายแล้วมันก็ไหลมาชุมพวง
อืม นะครับทำให้หน่วยงานต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
โอ้นี่ชุมพวงใช่ไหมนึกถึงอีกที่หนึ่งด้วยอะ อ่า
พี่มายอะพี่เบิร์ตพิมายคือโคราชเนี่ยนะครับน้ำที่ไหนลดแล้ว
พี่มายจะเป็นที่ท้ายนะฮะพี่มายครับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ทุกวัน ใช่ฮะ หลายจุดอยู่ในขั้นวิกฤตเกษตรกรคนหนึ่งนะครับ เฮ้ยนี่รถไถนานี่
จอดรถไถแบบเดินตามเอาไว้นะครับติดกับทุ่งนาติดลำน้ำมูล
ปรากฏว่าน้ำท่วมมาเร็ว ขนย้ายออกเองไม่ได้ต้องให้กู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดนะ
กู้ภัยฮุกเนี่ย โอ้โหมาช่วยเหลือครับนะครับแต่กว่าจะเอาออกมาได้นะฮะ
ทุลักทุเลพอสมควรเพราะปริมาณน้ำมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น
กระสอบทรายนี้ถมแล้วถมอีกถมแล้วถมอีกนะครับนี่แหละฮะ
มอเตอร์ไซค์ก็ต้องยกออกจากบ้านกันไปก่อนไปหาที่สูงเอาไว้
คุณผู้ชมครับจิตอาสาอำเภอพิมายนะครับเนี่ยฮะ
มายกมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านใส่รถแทรคเตอร์ไปนะครับ
แล้วย้ายออกไปก่อนน้ำลงเมื่อไหร่ค่อยเอากลับเข้าบ้านนะครับ
อย่าเสี่ยงเลยนะครับเสียดายรถนะฮะ ค่ะ